กระทรวงการต่างประเทศครับประกาศแจ้งเที่ยวบินนะฮะ
เที่ยวบินจากอิสราเอลที่จะอพยพคนไทยเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยครับ
สิบเจ็ดและสิบแปดตุลาคมก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ย
มีแรงงานไทยกลับเพิ่มอีกรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบ คนนะครับ
เดินทางจากอิสราเอลถึงไทยสักประมาณหนึ่งทุ่มห้านาทีของวันนี้นะครับ
มีผู้โดยสารลงทะเบียนเอาไว้ สองร้อยห้าสิบ คน
เดินทางจากอิสราเอลจะถึงประเทศไทยสักประมาณตีสามครึ่งนะครับ
ผู้โดยสารลงทะเบียนเอาไว้ สองร้อยแปดสิบ คน
สองเที่ยวบินที่ผมได้อ่านไปจะลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
ขณะที่ทางเพจของสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟครับประเทศอิสราเอลนั้น
แจ้งคนไทยที่จะเดินทางกลับบ้าน
บอกว่ามีเที่ยวบินกลับไทยทุกวันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
เพจนั้นระบุข้อความนะครับบอกว่าทางสถานทูตขอให้คนที่ประสงค์
จะเดินทางกลับไทยครับยืนยันความประสงค์ด้วยการเดินทางมาที่ศูนย์
เพื่อที่สถานทูตจะสามารถอำนวยความสะดวกให้ท่านได้เดินทางกลับไทย
ในเที่ยวบินที่เร็วที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับ
กระทรวงแรงงานของประเทศไทยนั้นก็กำลังประสานนะฮะส่งเครื่องบินไปรับแรงงานไทย
เจ็ดพันห้าร้อย คนที่ประสงค์จะกลับประเทศนะครับโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการมีการให้สัมภาษณ์เป็นคืบหน้านะฮะ
การอบพยพแรงงานไทยกลับจากอิสราเอลนะครับบอกว่าตอนนี้กระทรวงแรงงานครับ
ประสานกับทางสถานทูตไทยในอิสราเอลทยอยรับแรงงานไทยมาพักที่กรุงเทลอาวีฟ
ไม่น้อยกว่าสองเที่ยวบินต่อวันนะฮะคือรวมเป็นจำนวนคนเนี่ยสักประมาณ สามสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ
นายกรัฐมนตรีนั้น มีดำรินะครับให้เร่งอพยพแรงงานไทยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย คนที่ลงทะเบียน
แสดงความประสงค์ต้องการกลับไทยคือพยายามจะให้เสร็จภายในเดือนนี้ครับตุลาคม
แต่ต้องพิจารณาว่าเที่ยวบินเนี่ยพอไหมซึ่งตอนนี้เครื่องบินที่พร้อมรองรับหกลำเนี่ย
มีการบินไทยหนึ่งของกองทัพอากาศอีกหนึ่งมีนกแอร์สองลำแล้วก็มีแอร์เอเชียอีกสองลำนะฮะ
ตามหน้าจอนะครับคุณผู้ชมรวมทั้งหมดในหกลำด้วยกัน
การช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยครับนี่ตัวเลขที่ได้มาล่าสุดนี่คือสิบแปดคนนะฮะ
รัฐมนตรีแรงงานบอกว่ายังมีความคืบหน้าครับแต่ว่าการเดินทางไปจีนแล้วก็ไปซาอุดีอาระเบียของนายกรัฐมนตรี
นั้นจะมีการหารือผ่านประเทศต่างๆในการหาทางช่วยเหลือตัวประกันชาวไทย
สำหรับแรงงานคนไทยที่เสียชีวิตนะครับ คุณพิพัฒน์บอกว่าอยู่ในขั้นตอนพิสูจน์อัตลักษณ์ครับ
คาดว่าอีกสักไม่เกินประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะสามารถเริ่มลำเลียงคนไทยกลับมาได้
อันนี้หมายถึงสำหรับคนที่เสียชีวิตนะมีการพิสูจน์อัตลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ข้อกังวลเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีนายจ้างกักตัวแรงงานไทย
ไม่ให้เดินทางกลับหรือว่าใช้ให้ไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ทางรัฐมนตรีท่านบอกว่านายกได้สั่งการเรื่องนี้แล้ว
เป็นหน้าที่ของสถานทูตไทยจะไปประสานกับทางรัฐบาลอิสราเอล
แล้วก็นายจ้างอิสราเอลให้ช่วยดูแลครับ
เดือน ตุลาคมนี้แต่ ก็อยู่ที่ว่าจำนวนเครื่องบินที่จะไปช่วยเนี่ย เรามีมากพอหรือเปล่าพอหลังจากกลับจากประเทศจีนนายกท่านนายกก็จะเดินทางต่อไปที่ซาอุดิอาระเบีย
ยด ซึ่งก็คงจะมีการหารือกันในเรื่องของการ ช่วยเหลือตัวประกันผ่านประเทศที่สามประเทศที่สี่ประเทศที่ห้าก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนที่คิดว่ามีโอกาส ช่วยเราได้เราก็ท่านนายกก็คงจะไปหารือทั้งหมดครับ ท่านนายกก็ คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องของตัวเลข
นะครับอย่างที่เมื่อกี้รายงานไปนะว่าคนที่ประสงค์ขอกลับเนี่ยนะครับ
เอาล่าสุดเลยเนี่ยนะครับสิบเจ็ดตุลาคมคือวันนี้นะครับ
อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก คนนะครับ
ไม่ขอกลับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ็ดคนนะครับ
คนเนี่ยนะครับเนี่ยยอดเสียชีวิตยี่สิบเก้านะครับ
บาดเจ็บสิบหกถูกจับเป็นตัวประกันตอนนี้
คือระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบแปด เดี๋ยวรอตัวเลขยืนยันอีกสักครั้งหนึ่ง

แต่ว่าทางประหลัดแรงงานเองนะครับได้มีการเสริมเพิ่มเติม
จากที่รัฐมนตรีท่านให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลัดแรงงานบอกว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานบริหารแรงงานต่างชาติของอิสราเอลครับ
ยืนยันมาว่าแรงงานต่างชาติในภาคเกษตรที่เดินทางออกจากอิสราเอล
ในช่วงเกิดเหตุรุนแรงจะได้รับการผ่อนผัน
ให้เดินทางกลับไปที่อิสราเอลได้อีกผ่านกระบวนการพิเศษนะครับ
ก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องมีการ
ก็เลยอยู่ที่ความประสงค์นะของแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาได้แล้วเนี่ยฮะ
ก็คือการกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งที่ประเทศอิสราเอลนะครับ
ก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานนะคะที่ต้องการจะกลับไปอีก
รวมถึงที่กลับมานี่ก็ถ้ามาโดยเงินส่วนตัวก็สามารถที่จะนำเอกสารมาเตรียมเบิกได้ด้วย